คุณผู้ชมครับแต่ว่าปีใหม่แล้วก็ยังคงมีเหตุการณ์ที่เป็นเหตุอาจยกรรมเกิดขึ้น
มีการฆ่ากันเกิดขึ้นมากมายครับ
ทนายหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบปีเอาปืนไปยิงสาวคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีในปั๊มน้ำมัน
ที่จังหวัดนครราชศรีมาและใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายตามไป
คาดว่าเป็นเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัวครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้ามร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันปรท
ริมถนนมิตรภาพเขตเทศบาลนครนครราชศรีมาครับ
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานก็วันขึ้นปีใหม่เลยล่ะครับหนึ่งมกราคม
ที่เกิดเหตุพบศพนางสามรุ่งอำรุณเจริญศักดิ์อายุ สามสิบห้า ปีเป็นผู้จัดการบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดเข้าที่บริเวณศีรษะแล้วก็ลำตัว
รวมเจ็ดนัดนอนเสียชีวิตอยู่ที่ข้างประตูรถเก่งครับ
แล้วก็ยังพบผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับก็คือชื่อนายสุรชัยเจริญสิริมณีอายุห้าสิบปี
เป็นทนายความแล้วก็ผู้รับเหมาก่อสร้างเหมือนกันครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดเดียวกันกระบอกเดียวกันที่ศีรษะ
นั่งอยู่บนเบาะหลังของรถเก๋ง
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แต่ว่านายสุรชัยนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ไปพบจดหมายลาตายสามฉบับเขียนด้วยลายมือของนายสุรชัย
มีใจความบอกว่าฝากให้ภรรยาช่วยดูแลลูกทั้งสามคนด้วย
และย้ำด้วยว่าการตัดสินใจก่อเหตุเขาทำโดยไตรตรองดีแล้ว
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งกินกาแฟในร้าน
เห็นนางสาวรุ่งอรุณขับรถเก๋งฮอนด้าเข้าไปจอดแล้วเดินจากรถลงไป
จากนั้นก็เห็นนายสุรชัยขับรถเก๋งหุ่นใดตามเข้าไปจอดที่ด้านข้าง
ก่อนจะลงจากรถแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่นางสาวรุ่งอรุณจนเสียชีวิต
โดยที่ไม่ได้พูดจาอะไรกันเลยครับแม้แต่คำเดียว
หลังจากนั้นนายสุรชัยจึงเข้าไปนั่งที่เบาะของรถที่ขับมารถเก่งฮอนด้า
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายตามไป
เมืองต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของความผิดหวังในความรัก
โดยทั้งคู่น่าจะคบกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันเชิงชู้สาว
แล้วก็ปัญหาในเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัว
แต่ตำรวจเองก็จะเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ